การวิ่งมาราธอนเนี่ยเราต้องใช้ร่างกายที่ค่อนข้างอดทน แล้วก็มีการเตรียมพร้อมซ้อมมาอย่างดีนะคะ
คุณลุงท่านนี้เป็นคุณลุงวัย เจ็ดสิบสอง ปี มีใจออกไปรักการวิ่ง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมีการหัวใจหยุดเต้น
ขณะที่กำลังวิ่งอยู่ในขอนแก่นมาราทอน
แต่ว่าโชคดีที่มีทีมแพทย์นะคะเข้าไปช่วยเหลือปั๊มหัวใจจนที่สุดรอดปลอดภัย

ซึ่งก็มีการแชร์ภาพทีมแพทย์แล้วก็พยาบาล
กำลังช่วยปั๊มหัวใจนักวิ่งที่หัวใจหยุดเต้นและหมดสติ
ในระหว่างการเข้าร่วมแข่งขันรายการขอนแก่นมาราธอนนานาชาติ
ครั้งที่ สิบสาม ที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
จนขณะนี้อาการดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัยแล้วด้วยค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้นะครับนายแพทย์สุภฤทธิ์ศิลารัตน์วิสัญญีแพทย์โรคหัวใจโรงศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เป็นหนึ่งในทีมแพทย์เขาก็เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ
บอกว่าตัวผมเองแหละครับเข้าร่วมการแข่งขันขอนแก่นมาราธอนนานาชาติ
ขณะวิ่งไปได้ประมาณ สาม กิโลเมตร
ก็เห็นกลุ่มคนกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจเพื่อนนักวิ่งวัย เจ็ดสิบสอง ปี ที่หัวใจหยุดเต้นไป แล้วก็หมดสติอยู่กลางถนนอืม
ด้วยความที่ผมเป็นหมอโรคหัวใจก็รีบปรีเข้าไปช่วยเหลือ
ซึ่งก็มีทีมแพทย์โรคหัวใจศูนย์หัวใจศิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และทีมแพทย์จากโรงพยาบาลศรี ศรีครินทร์นะศรีครินทร์นะฮะได้ช่วยกันปั๊มหัวใจประมาณ สามสิบ นาที
จนผู้ป่วยรู้สึกตัว โอ้โห ใช้เวลานานกันนะ
จากนั้นก็ได้เรียกรถพยาบาลเพื่อจะส่งต่อไปรักษายังศูนย์หัวใจศิริกิติ์
ซึ่งขณะนี้อาการปลอดภัยและรู้สึกตัวดีครับ
นายแพทย์สุภฤษนะคะยังกล่าวอีกว่าถือเป็นความโชคดีของผู้ป่วยรายนี้ค่ะ
จากขณะเกิดเหตุเนี่ยมีทีมแพทย์หรือพยาบาลอยู่ในบริเวณดังกล่าวน้อยนะคะ
ทางนี้ก็อยากจะให้แนะนำนักกีฬาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาทุกประเภทว่า

แล้วก็ต้องฟิตซ้อมร่างกายให้มีความพร้อมก่อนเข้าแข่งขันอยู่เสมอ
อาจจะไม่โชคดีเหมือนคุณลุงท่านนี้ก็ได้
ที่บังเอิญบังเอิญไปเจอหมอที่เป็นเฉพาะทางทางด้านหัวใจพอดีค่ะ